กระแสพรมลิขิตยังไม่ผ่านไปไหนคุณผู้ชมค่ะ

เบลล่าใช่ไหมแม่พุทธตาน

ที่แบบว่าสวยจึ้งตะลึงตาแตก
แล้วบอกเลยว่าสวยระดับไหนรู้ไหมคุณ

เดี๋ยว เฮ้ยถามจริง

อันนี้ฉันไม่ได้อวยเวอร์อะไรนะคุณผู้ชม

ไม่ใช่ นี่ ใครอะ

พี่ซูซี่สุศิรานะคะ

ในไอจีของพี่ซูซี่ลงไว้เอง
บอกว่านี่แม่มะลิเองมาแปลงโฉมค่ะ
เห็นไหมสวยทะลุอายุทยามาเป็นจักรวาลเลยคุณผู้ชม
เชื่อหรือยังว่าแม่มะลิของเราเนี่ยสวยระดับจักรวาล
ภาพด้านซ้ายคุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะ

ส่วนภาพขวานี่คือแม่มะลิหรือว่าพี่ซูซี่นั่นเองจากประเทศไทย
คุณไม่เหมือนตรงไหนมุมหน้าองศารอยยิ้มถูกต้องทุกอย่าง
เหมือนกระทั่งชุดราตรีที่ใส่รับมง
เอาจริงยอมใจคนถีบจักรนะ

อันนี้ต้องเรียกว่างานไฟไหม้ตัดไวอะไรขนาดนี้
แล้วคือหลายปีก่อนมีคนเคยเชียร์บอกว่าพี่ซูซี่มันถึงเวลาแล้วนะ
พี่ควรจะลงประกวดเวทีนางงามสักเวย์หนึ่ง
เพราะว่าความสวยความอินเตอร์เนี่ยทำถึง
แล้วเจ้าตัวก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ทางถนัดของซูซี่ค่ะ
แต่ดูคุณผู้ชมค่ะขนาดไม่ใช่ทางนะ
จักรวาลนี้คือเธอ
สวยปังปะล่ะและความสวยฉ่ำระดับยูนิเวิร์สนี้
ก็ถูกเนรมิตโดยช่างคนไหนนี่ชูสองนิ้วน้องฉัดคุณผู้ชมค่ะ

ความสวยเต็มสิบความไวน้องฉัดเอาไปเลยร้อยเต็ม

เราลืมภาพแม่ทองกีมาไปเลยนะคะ
ใช่แม่มะลิของเราก็กลายเป็นแบบความสวยสู่จักรวาลที่แท้